ช่วงวันหยุดยาวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าลูกชิ้นยืนกินเนี่ย

ไปดูบรรยากาศวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษาที่บุรีรำกันหน่อยค่ะ
ปีนี้นะคะประชาชนนักท่องเที่ยว
เขาไปแล้วไปทำอะไรกัน
ยืนซื้อลูกชิ้นยืนกิน ยืนซื้อยืนกิน
เมนูนี้คือเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรำไปแล้วอะ
ที่ทำให้ขายดิบขายดีเหมือนเป็นแบบ
ถ้าเกิดว่าคุณมาบุรีรำคุณต้องมากินนะ

ส่งผลให้ร้านขายลูกชิ้นยืนกินขายดิบขายดี
ทั้งแบบที่แบบทอดสุกแล้วแล้วก็แบบที่ยังไม่ได้ทอดด้วย
ซึ่งจะบอกว่าลูกชิ้นยืนกินเนี่ย
มันมีที่บุรีรำเนี่ยเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย
หรือเรียกง่ายแห่งเดียวในโลก
ใครไปที่บุรีรำแล้วไม่ได้มายืนซื้อยืนกินลูกชิ้นยืนกินแล้วนั้น

เพราะว่าเขาจะขายอยู่แถวสถานีรถไฟบุรีรำนะจ๊ะ
บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสดิฉันจะไปยืนซื้อยืนกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำ
ยืนตรงข้างสถานีรถไฟบุรีรำ

ได้ที่มันฮอตฮิตอะมันมีคนรับมาขายที่กรุงเทพเยอะ
ฉันก็สั่งนะเอาสิสู้ตายเหมือนกันนะ
ผมเห็นหลายจุดแล้วในกรุงเทพเขาจะเขียนเลยนะว่า
ร้านลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรำ

น้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนกับที่ที่อื่นไงจะมีเอกลักษณ์